ตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีนักธุรกิจค้าน้ำมันชาวเมียนมานะฮะ
เขาชื่อว่านายจ่อเห็งนะครับเขาก็ตามหาตัวลูกน้องเขาสองคนนะฮะ
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงให้ขับรถนะฮะมาจากเมียนมาเข้ามาทางแม่สอดจังหวัดตาก
เข้ามาทางไทยนี่แหละเพื่อจะนำเงินสิบหกล้านห้าแสนบาท
เอามาจ่ายค่าน้ำมันเอามาโอนค่าน้ำมันให้กับปตท.
เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้โควิดธนาคารธนาคารที่เมียนมาเองก็ปิด
อืมเขาก็โอนลำบากก็เลยเอาเอาใส่รถมาอย่างนี้แล้วกัน
เข้ามาโอนทางฝั่งไทยค่ะนะครับ ไปเจอตำรวจตรวจจับนะครับ
แล้วเขาบอกอุ้ยตอนนั้นลูกลูกน้องเขาหายไปเลย ใช่แล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ไม่รู้ว่าแล้วเงินของกลางจะยังไง เงินสดสดสิบหกล้านห้าแสนอะนะฮะ
ก็เลยไปกับทนายอนัญชัยชายเดชนะฮะไปที่ตำรวจที่จังหวัดตากนะฮะ
ไปตามหากันนะครับสุดท้ายแล้วก็ทราบว่าชุดที่จับกลุ่มไปเป็นตำรวจทางหลวง
จับเสร็จแล้วก็ส่งไปนู่นนะฮะ ไปให้กองปราบรามนะครับอ่า
ผู้ที่ถูกจับเนี่ยคือนายแตะป่ายอูอายุสามสิบเป็นคนขับรถ
กับนางสาวมิโชอายุยี่สิบสี่เป็นเลขาของนายจ่อเห็งนักธุรกิจค้าน้ำมันชาวเมียนมา
นะครับถูกจับเมื่อเจ็ดเมษายนกรณีขนเงินสดสิบหกล้านห้าแสนบาทเข้าประเทศไทย
ถูกจับแถวพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยฮะตำรวจทางหลวงเขาตรวจจับนะครับ
โดยบอกว่าจะขนเงินมาเพื่อไปโอนค่าน้ำมันให้กับปตท.
เพราะว่าแบงค์ที่พม่าที่เมียนมาเนี่ยปิดให้บริการเนื่องจากปัญหาโควิดสิบเก้า
แต่ตำรวจเขาบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็ต้องมีเอกสงค์เอกสาร
ใช่ไหมว่าคุณทำธุรกิจแบบไหนจะไปโอนยังไงแล้วเงินเอาเข้ามาเนี่ย
ผ่านพิธีการทางศุลกากรหรือเปล่ามันเกินวงเงินสดที่จะถือผ่านข้ามแดนได้หรือเปล่า
เนี่ยฮะสิบหกล้านห้าแสนเนี่ยมันเกินแน่มีการแจ้งหรือไม่แจ้งอย่างไร
แต่ถ้าฝั่งของนายจ่อเฮงนักธุรกิจค้าน้ำมันเขาก็มองว่าอ้าว
จับมาจับได้ถ้าเขาผิดไม่ถูกต้องตามขั้นตอนอะไรจริงแต่ลูกน้องเขาหายไปไหน
อ่าหายไปแบบเป็นวันแล้วเงินสดสิบหกล้านห้าแสนบาท
มันมันจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ตรวจสอบจนพบว่าไปอยู่ที่กองปราบทั้งคนแล้วก็เงินนะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจนะฮะ ได้ส่งตัว ลูกน้องของนายจ่อเหงทั้งสองคน
ไปที่สารอาญารัชดานะครับ ทนายอนัญชัยชายเดชทนายความของนายจอเฮงก็ไปนะครับ
ไปกับนายกริจอึ้งวิทูลสถิตประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมามาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อมาเยี่ยมแล้วก็ยื่นขอประกันตัว
คือในแตะกับนางสาวมิโช ทนายอนัญชัยบอกว่าการที่ตำรวจทางหลวงไปจับกลุ่มในแตะกับนางสาวมิโช
ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาว่าเป็นการจับกลุ่มที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
เรื่องนี้ต้องแยกกับประเด็นการนำเงินเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านศุลกากร
ถ้ากรณีนี้เนี่ยมันมีอัตราโทษคือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายตรงเนี้ยนายจ่อเฮงเขาไม่มีปัญหาค่ะอ่า
ถ้าลูกน้องเขาจะขนเงินสิบหกล้านห้าแสนเข้ามาแล้วมันไม่ได้ผ่านด่านทางศุลกากรอย่างถูกต้อง
แต่ การทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวงที่ไปเรียกตรวจค้นจับกลุ่มแล้วยึดเงินตรงนั้นมีอำนาจหน้าที่หรือไม่
ถ้าจับแล้วความจริงแล้วตามขั้นตอนคือต้องไปส่งตำรวจพื้นที่คือส่งสพแม่สอด
แต่ทำไมตำรวจทางหลวงชุดนั้นถึงนำตัวลูกน้องของนายจ่อเฮงทั้งสองคนพร้อมกับเงินสดสิบหกล้านห้าแสนไปกักไว้ที่ตู้ยาม
กักตั้งแต่ สิบโมงเช้า ถึงเที่ยงคืน แล้วก็ส่งตัวให้กองปราบ ทำไมถึงเพิ่งมาส่งตัวให้กองปราบ มีการต่อรองอะไรกันหรือไม่
เรื่องนี้จะไปยื่นเรื่องต่อปปชเพื่อเอาผิดกับตำรวจทางหลวงชุดจับกลุ่มที่มีอยู่ สี่ห้า นายฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นี่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะว่าคนที่คุณจับเนี่ย เป็นเงินของนักธุรกิจชาวเมียนมาเมวดี เป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านค้าขาย พื้นที่ของกะเหรี่ยง
ถ้าเกิดปิดเมียวดีขึ้นมาเนี่ยคุณจะทำยังไงตามกฎหมายด้วยไง กฎหมายเขาบอกเอาไว้อะ คุณต้องส่งท้องที่เพื่อการการเรียกรับผลประโยชน์แต่คุณไม่ทำ ผมจึงให้คุณจ่อเฮงเนี่ยนะครับมาแจ้งความคนหายก่อนในเบื้องต้น แล้วถามต่อว่าผมจะทำอะไรกับพนักงาน ตำรวจทั้งสี่ห้านายนี่นะครับ ผมบอกได้เลยครับ ผมไม่มีวันที่จะไปแจ้ง
ตำรวจหรอกครับ เพราะว่าพวกเดียวกันผมไม่แจ้ง ผมจะไปร้องปปช.
นี่นะฮะ อันนั้นก็เรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนะครับที่ทางนายจอเฮง เขาบอกว่าเขาจะไปร้องปปชผ่านทางทนายความเนี่ยนะครับ ส่วนพนักงานสอบสวนกองปราบปรามวันนี้คุมตัวนายแตะป่ายอูกับนางสามิโชลูกน้องของนายจอเฮงสองคนนะครับ ในคดีที่ถูกจับฐานลักลอบขนเงินเข้ามาในราชอาณาจักร โดยที่ ไม่ผ่านศุลก
ยื่นคำร้องฝากขังต่อสารครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวันตั้งแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบเมษายนอ่า
เข้ามาภายในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎกระทรวงการคลัง
เรื่องข้อกำหนดเกี่ยวกับการให้บุคคลแจ้งรายการเกี่ยวกับการนำเงิน
เกินกว่าสี่แสนห้าหมื่นบาทเข้ามาในประเทศ ค่ะ
คือถ้าเกินสี่แสนห้าหมื่นบาทเนี่ยต้องแจ้ง อ่า ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเงินสดเข้ามาแบบนี้ขนมาเกินสี่แสนห้าหมื่นบาทไม่ได้
โดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
หากปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี สารพิจารณาคำร้องแล้ว
อนุญาตให้ฝากขัง ผู้ต้องหาได้ พลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าการทำหน้าที่ของตำรวจทางหลวง
เป็นไปตามอำนาจและกฎหมายที่สามารถทำได้ เนื่องจากระหว่างการจับกลุ่ม
ชาวพม่าทั้งสองคนนั้น ไม่สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินจำนวนมาก
ถึงสิบหกล้านห้าแสนบาทได้ รวมทั้ง ยังผ่านด่านตรวจเข้ามา
โดยไม่ได้มีการสำแดงต่อสุรกากรตามกฎหมาย ซึ่งภายหลังจากได้รับรายงานจากตำรวจทางหลวงในพื้นที่
ก็ได้สั่งการให้ถ่ายภาพหมายเลขธนบัตรทุกใบไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าของกลางทั้งหมดจะไม่หายไปไหน
รวมทั้งตัวเอง ก็เป็นผู้สั่งการให้นำตัวผู้ต้องหาและของกลาง
ไปสอบสวนขยายผลต่อที่กองปราบรามค่ะอ่าคือตำรวจทางหลวงกับกองปราบเนี่ย
เขาขึ้นอยู่กับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะฮะเรื่องนี้
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าเป็นคนสั่งการเอง ให้ทางหลวงเนี่ย
นำผู้ต้องหากับของกลางไปขยายผลที่กองปราบเนื่องจากเป็นเงินจำนวนมาก
รวมถึงยังมีพฤติการที่น่าสงสัยซึ่งยืนยันว่าเป็นการทำขั้นอ่า
ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ยังได้ประสานไปยังปปง
เพื่อให้ช่วยตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วด้วยยืนยันว่าตัวผู้เสียหายสามารถนำเอกสารมาชี้แจง
เกี่ยวกับที่มาของเงินสิบหกล้านห้าแสนบาทได้ตลอดเวลา นะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาต้องไปสอบปากคำพยานอีกหกปากแล้วก็นำตัวสองคนที่เป็นลูกน้องของนายจอเฮง
ไปขออำนาจศาลฝากขังไว้แล้วนะฮะ ล่าสุดนะครับ
สารอนุญาตให้ประกันตัว ทั้งสองคนนะครับ
ที่เป็นลูกน้องของนักธุรกิจค้าน้ำมันชาวเมียนมาแล้วนะครับอ่า
โดยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้นะครับอ่า
แล้วก็ต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับวางเงินประกันเอาไว้
หลักประกันเนี่ยสองล้านบาทนะฮะต่อคนนะฮะ
คนละหนึ่งล้านบาทเป็นสองล้านบาทสองคนนะครับ
อ่าแล้วก็ อ่ายึดหนังสือเดินทางห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
แต่ได้รับอนุญาตจากศาล ถึงจะต้องไปแจ้งต่อสตมต่อนะครับ
เรื่องนี้นะครับตกลงสารให้ประกันตัวไปตอนนี้นะฮะ
แล้วก็นัดไปรายงานตัวอีกที ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเลยนะคะ
ตอนเก้าโมงเช้าอันนี้ทนายอนัญชัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรามานะคะ